ไปดูเหตุการณ์นี้ครับลูกชายคลั่งยิงพ่อดับ
ลุงเขยหลานอาการปางตายไปด้วย

นะครับคุณผู้ชมลองดูว่ามันสลดหดหู่แค่ไหน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
คนก่อเหตุก็คือนายเอกพงศ์นามวิเศษ
อายุสามสิบสามปียิงพ่อตัวเองอะยิงพ่อตัวเองคือ
สวาสนามวิเศษอายุห้าสิบเจ็ดปีเสียชีวิตฮะ
เอกพงศ์ยิงท่านที่ไหนเข้าหัวเข้าหน้าอกด้านขวา
จากนั้นก็ไปยิงลุงเขยแล้วก็หลานได้รับบาดเจ็บไปด้วยครับ

หลังก่อเหตุนะครับหนีไปซ่อนตัวอยู่ชั้นสองของบ้าน
หลบอยู่ในนั้นตั้งแต่ทุ่มของวันก่อนนะ
ทุ่มของวันก่อนก็คือสิบสองเมษานะครับ
ตำรวจต้องตามแม่มาเกลี้ยกล่อมมาปิดล้อมนะครับ
รอจะจับให้ได้กว่าจะจับได้รุ่งเช้าของสิบสามเมษายน
ข้ามวันครับคุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการตอนนั้นหน่อย
ลงมาคุยกันมีหยังไม่เรียงหยังก็มาคุยกัน

เปิดไปหน้าเห็นแน่เลยอยู่เจ้าเทียนน่ะ มาพี่ปั๊บ
ปั้ง นะเสียงนี้เกิดขึ้นตีห้าครับ
หลังจากหน่วยสวาสตร์ฮะห้านายเข้าปิดล้อมประชิดประตูบ้านแล้วนะครับ
ตำรวจพยายามจะบุกเข้าไปข้างใน
แต่นายเอกพงศ์ยิงสวนออกมาฮะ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
รับสารภาพบอกว่าก่อเหตุล่ะเพราะแค้นแค้นใครบ้าง

ก็เลยเดินไปยิงลุงเขยที่บ้านของลุงนั่นแหละ
จังหวะนั้นหลานซึ่งเป็นลูกชายของลุงเขย
ก็วิ่งออกมาช่วยก็ยิงหลานไปอีกคนนึง
นี่คือเหตุการณ์จำลองครับคุณผู้ชมครับ
พอยิงเสร็จแล้วก็เดินกลับเข้าไปที่บ้าน

พ่อด่าเฮ้ยมึงไปยิงลุงเขยทำไมเนี่ย
โมโหฮะโมโหโกรธแค้นพ่อเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหม
จ่อยิงพ่อเขานี้ห้านัดเลยคุณผู้ชม
แล้วก็ขึ้นไปซ่อนตัวอยู่ชั้นสองอย่างที่เล่าไป
โอ้โหคุณว่าเหตุการณ์นี้ใครเสียใจที่สุด
นางประยวนนามวิเศษอายุห้าสิบหกปีแม่ของเอกพงศ์นั่นแหละ
ใช่แล้วก็เป็นภรรยาของคนตาย
ช้ำที่สุดฮะเล่าทั้งน้ำตาเลย

สามีก็ตาย ใช่ นะฮะบอกว่าเพิ่ง ลูกชายเนี่ย
คือมันจะแค้นสะสมอะไรกันมาก
คือเพิ่งมาอยู่บ้านในสิบเอ็ดเมษา
อุ้ยไม่ กี่วัน เอง เฮ้ยไม่กี่วันเองนะเออเพิ่งกลับมาอยู่แล้วที่บอกว่าแค้นสะสม
มันจะอะไรกันนักหนานะ
กลับมาอยู่บ้านช่วงสงการนี้ นะฮะ
บอกจะมาพักผ่อนอยากจะให้สบายใจขึ้นหน่อย
แต่ช่วงที่ลูกอยู่บ้านแม่สังเกตเนี่ย
ลูกอาการเป็นยังไงหนึ่งล่ะเครียด
ใครพูดก็ไม่เข้าหู ช่วงที่เกิดเหตุนะฮะ
ลูกเดินมาหาพ่อแล้วพูดกับพ่อว่าไงไหม
เพิ่งกลับมาอยู่บ้านสิบเอ็ดเมษาพูดกับพ่อว่าไงรู้ไหม ว่า

โอ้ บอกพ่ออย่างนี้เหรอ นี่คือสิบเอ็ดกลับบ้าน
แล้วก่อเหตุจริงทุ่มหนึ่งสิบสองไปถูกจับได้เช้าสิบสามไง
มึงอยากตายไหมพ่อประมาณนี้
พูดกับพ่อจากนั้นเอาปืนจ่อหัวพ่อแล้วยิงสามนัด
พ่อล้มจมกองเลือดไปเลยครับคุณผู้ชมฮะ
แม่ตกใจช็อกวิ่งมาถาม
ทำไมทำไมทำกับพ่อแบบนี้
ตกใจแม่ก็ช็อกนั่งตักโดนหลับเท้าเอาพอ
ก็ว่ามึงก็เฮ็ดพ่อได้เนาะพ่อมึงก็นี่นะมึงว่าฉัน

ตำรวจเอิ้นก็บ่ลงมา

เราอ่านข่าวมาเนอะถ้าอาการอย่างนี้
ก็เนี่ยเลิกกับเมียเก่าไปก็เรื่องยาเสพติดไม่ใช่เหรอ
ต้องเลยนะฮะน้องน้ำแข็งคุณผู้ชมครับ
ยาเสพติดเสพมานานแล้ว
ที่ยิงพ่อนี่ก็ยาที่เมียหนีไปก็ยา
หนีไปมีคนใหม่นะฮะ
นี่แหละครับเบื้องต้นตำรวจแจ้งเขาหาเอกพงศ์
ฆ่าบุพการีพยายามฆ่าผู้อื่น
พกอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
และมีเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

แน่นอนครับถูกคุมตัวไปดำเนินคดีแล้ว
ข่าวมันก็จะโหดหน่อยนะคุณผู้ชมค่ะ
มันเป็นสิ่งที่สะท้อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในสังคม

ยาเสพติด ระบาดเยอะมาก ใช่
เหมือนว่าถูกหรือยังไงไม่ทราบนะคุณผู้ชมฮะ